กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
พรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีเขตเจ็ด
กับผมต้องขอขอบคุณพักเพื่อไทย
ที่ได้ให้โอกาสในการอภิปรายทั่วไป
เพื่อสักถามข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะ
ของปัญหาต่างต่อนายกรัฐมนตรี

โดยไม่มีการลงมติในวันนี้
ทั้งนี้เพื่อสะท้อนถึงปัญหาเศรษฐกิจ
และสังคมของประเทศไทย

ทั้งนี้เพื่อให้นายกที่ชื่อลุงตู่

ปัญหาความยากจนของ ความยากจนในสังคมไทยทุกหย่อมย่า

ประเทศไทยของเราเป็นประเทศเกษตรกรรม

ผมเป็นผู้แทนมากว่า ยี่สิบ ปี

จากหลายนายกรัฐมนตรี

พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร

วันนี้ท่านกู้เงินเก้าล้านล้านครับ

นักกู้แห่งอาเซียนครับ

วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่า
วันนี้เศรษฐกิจในทุกด้าน

เหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนคนไทย

ซึ่งวันนี้ลำบากยากแค้น

ไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะเหลือ

ด้วยยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

ท่านประธานที่เคารพครับท่านนายก

ท่านต้องลาออกอย่างสง่างาม
เป็นชายชาติทหารอย่ายื้อเวลาเลยครับ
บริหารประเทศมาถึงแปดปี

ผมจะพยายามไล่เลียงให้ท่านดูนะครับว่า
นับตั้งแต่ท่านยึดอำนาจปีห้าเจ็ด
ท่านบอกว่าจะคืนความสุขให้คนไทย

พอปีที่สองปีที่สามปีที่สี่
คนจนต่อเนื่องถึงเก้าล้านคน

ท่านประธานครับความสงบจบที่ลุงตู่จริงครับ

มีแต่ป้ายขายด่วนขายด่วนแต่ไม่มีคนซื้อด่วนครับ

นตรีลุงตู่คนนี้เข้ามาบริหารประเทศนับ

คนจนขึ้นทุกปีทุกปีอย่างนี้เขาเรียกว่า
ปึก บริหารล้มเหลว
มีนัยสำคัญตลอดมา

แยก พ่อฆ่าลูกลูกฆ่า

หนี้สินล้นพ้นตัวลูกหลาน

สินค้าอุปโภคบริโภคแพ

ปุ๋ยจากปีแรกที่
ท่านยึดอำนาจเข้ามา กระสอบ
หนึ่งหกเจ็ดร้อยบาทมาถึง
วันนี้ท่านอุ้มคนรวย

ขึ้นราคาจากกระสอบละหกเจ็ดร้อย

สี่ร้อย บาท ราคาน้ำมันปรับตัว
สูงขึ้น ก้าวสู่ยุคภาษีอ่านน้ำ

คงเดิมส่วนราคาพืชผลทาง
การเกษตรกับราคาตกต่ำ
ตกเตี้ยเลี่ยดินปลูกแล้ว
สงบจนจะตายหมดแล้วครับ

สงบจนจะตายหมดแล้วครับ
นี่เป็นผลพวงจากนายกรัฐ

สบการณ์ท่านไม่มีความรู้

อยากจะยากจนลงทุกวัน
ทุกวันทุกวันทั่วทั้งประเทศทำ

คำช้างปล่อยปะละเลยให้ยา

นะครับ ท่านประธานครับ

เป็นต้นไม้นะครับ ถ้าเปรียบประเทศ
ไทยเป็นต้นไม้นะครับท่านนายกลุงตู่
เนี่ยรดน้ำที่ยอดไม้ครับ
รูปต้นไม้กำลังจะตายครับ
ท่านรวยท่านช่วยคนรวย

น้ำที่ยอดไม้ น้ำไม่ไหล
ลงถึงรากครับท่านบอกว่าคนรวย

คนจนนะครับหวังว่า
คนจนนะครับจะอยู่ได้
จนก็อยู่ไม่ได้นะครับเหยียบย่ำ

บริหารให้คนจนมากมากใช้

ประชาชนได้ร้านค้าทั่วไป

ซื้อสินค้าจากร้านสะดวกซื้อครับ

ของพี่น้องเกษตรกรถูกทุกอย่างเลยครับ

ต้นไม้ที่มาจากประชาชนครับ

ประชาชนครับได้ดูแลต้นไม้

สุขด้วยนโยบายที่กินได้ เราพรรค

จ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
เศรษฐกิจแย่คนแก้

ดีอยากกินซกเล็กก็ได้
กินซกเล็กอยากกินซอยจุก็ได้กินซอยจุครับ เมื่ออยู่ดี

คงจึงกล่าวว่านโยบาย

สูงขึ้น ข้าวหอมมะลิตันละ
สองหมื่น ยางพารากิโลละ
อย อ้อยตันละพันมันโลละหก
วัวตัวละแสนคนกำลัง

ลังจะเหลือสองแสนและเหลือหนึ่งแสนครอบ

สองปีเราคงหมดหนี้แล้วนะเราจะ

ชาวนาชาวไร่มีความสุขนายก
ลุงตู่คนนี้แหละครับมาปฏิวัติครับ

สงบต้องจบที่ลุงตู่แต่ถ้า

สามารถขาดประสบการณ์ขาด

ด้านราคาข้าวตกต่ำเหลือกิโลละหก
เจ็ดบาทชาวนาทำนาเสร็จอยาก

นอนตื่นสายตื่นขึ้นมาเอา

ทำไม ท่านก็บอกว่าเลิกปลูกข้าว
ให้ไปปลูกหมามุ้ย ชาวนา

คุยกันว่า ถ้าราคาข้าวถูกแบบ
นี้ เราจะทำนาต่อหรือขาย
นาดี ยางพาราเจ็ดโลร้อยครับ

ขายสวนยางครับแล้วก็ขาย

ส่งเดชครับน้ำท่วมให้สวดมนต์

สองล้านคน ตายสองหมื่นคน รอบ

สองไทยชนะ รอบสามก็หายนะ รอบ

ท่านพูดได้ยังไงครับว่าคนตายทั้ง

ษตรถูก ชาวไร่ชาวนาก็มี
หนี้มีสินครับจากเคยเป็นหนี้แสน
สองแสนตอนนี้เป็นห้าแสนหกแสน ท่าน

กองทัพจะซื้อรถถังจะซื้อเครื่อง

ท่านแน่นอน ถ้าท่านจะซื้อ เรือดำน้ำ
ถังโดย จี ทู จี ก็คือ

วันนี้ครับการซื้อเรือดำ
น้ำซื้อรถถังซื้อ

ษตรกรประโยชน์ประโยชน์ก็

ษตรอื่นๆโดยใช้ระยะเวลาผ่อนสิบปี
วัวขุนกิโลละร้อยยี่สิบบาท ปีละหนึ่งล้านตัว
สิบปีนะครับข้าวหอมมะลิกิโลละ

ผ่อนสิบปียางพารากิโลละร้อยบาท

ดูนะครับว่าถ้ายางโลละร้อย นะครับ

สิบปี จะมีเงินหมุนครับเกษตรกร
ต้องเอาเงินมาหมุนครับจากวัน

ปีนะครับ รัฐบาลเก็บภา

มีรายได้ ท่านสามารถนำ

สมกับข้าราชการทั่วไปนะครับ

อันหนึ่งนะครับก็คือต้อง

เพื่อลดพื้นที่ทำนาลดการ
ใช้ปุ๋ยเคมีลด พี เอ็ม

สองตัวครับครอบครัวละ
สองตัวใช้เวลาห้าปี
ษตรกรก็จะมีแม่วัว
ไปมีลูกวัวแล้วอยู่

ปลูกย่าก็เกี่ยวย่าให้วัวกิน
วัวขี้ออกมาก็เป็นปุ๋ยครับ
เอาปุ๋ยใส่ผักเอาปุ๋ยใส่ข้าวเอาข้าว

ต้องจุดฟางครับไม่ไม่เป็น พี เอ็ม

อันนี้คือตัวอย่างที่ผมเคยยกตัว

สองตัวสองตัวท่านเลยจะให้พี่

ขณะนี้วัวล้มป่วยเป็นลำปี

ตู่ครับว่าลาออกเถอะครับ

ใจใหม่ว่าจะอยู่อย่างทุกวันนี้
ต้องมีบัตรคนจนหรือจะอยู่อย่างน่าชื่นตาบา
ลเช่นในอดีตที่ผ่านมาลูกหลาน

ดังนั้นผมขอฝากคนไทยเมื่อมีการ

ต้อง เลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรค
ที่ท่านชอบถ้าจะให้รอบครอบ
ต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกพรรค

เศรษฐกิจแย่ คนแก้

ประชาชนคนไทยต้องไปเลือกตั้ง
ครับเลือกทำไมครับเพื่อให้
เศรษฐกิจดีขึ้นเพื่อให้ราคา

ของท่านกลับคืนสู่ความอบ

ผมได้อภิปรายมาหมดแล้ว นายก

ขอบคุณครับ ครับอีก